ยังอยู่กับเรื่องปืนเถื่อนฮะตำรวจบุกไปรวบตัว
เพจอาเฉาคนเข้าไปติดตามเป็นล้านล้านฮะ

เวลาเขาจะขายของเนี่ยเขาจะมีการแนะนำปืน

รายได้ของเขาเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยเฉียดแสนบาท
อาเฉา อันนี้มารีวิวงานก่อน จะลองระบบให้พรุ่งนี้เช้าครับเดี๋ยว
ให้ดูนัดหนึ่งหรือสองนัด เดี๋ยวต้องดูจำนวนลูกก่อนว่า มันมีลูกเหลือกี่นัด
มีน็อตตั้งสปริงครับ เออออกออก แดงครับสองนิ้ว มีหลายแบบ มีหลายแบบ
ขนาดแบนขนาดอวบขนาดอันมีหมด

เขาดัดแปลงเขาดัดแปลงฮะ
คือปืนเนี่ยถ้าเรารู้จักปืนอีโบะที่บวกช่างกล
ใช้นะช่างกลใช้ก็คือใส่ทีละนัด

แต่ว่ารอบนี้ใส่กระสุนเล็กก็ได้
จุดสามแปดเขาขายจุดสามแปด

เล็กจิ๋วเลยฮะแล้วบางแล้วเขาขายแบบนี้

แต่เขาไม่ได้ชื่อเฉาหรอกเขาชื่ออาทิตย์ฮะ
และอายุเท่าไหร่ยี่สิบสี่อายุยี่สิบสี่ปีเอง
ถูกตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งบุกไปจับคาบ้านเลย
บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับสี่อันนี้ปืนเนี้ย
ที่ใช้จุดสาม แปดเหมือนกัน เล็กจิ๋วเดียวเองฮะและแต่ว่าใส่ได้ทีละนัดนะ โอ้เล็ก จริงว่ะ
แล้วเขาสาธิตให้ดูเลยการ dry fire ก็คือยิงแบบยิงเปล่าๆอะ

วันนี้มันปืนแบบอย่างดีเลยนะ
แล้วเขาขายแบบนี้กระบอกละเจ็ดพันแปดพัน
โอ้ชีวิตฉันมีค่าแค่นี้จริงเหรอเนี่ย
ไปเจอคนแบบนี้ใช้ปืนเถื่อนแบบนี้ยิงเราตาย
ด้วยปืนแบบนี้เขาขายกันเป็นล่ำเป็นสรรอาเฉาขายฮะ

บุกไปค้นที่บ้านเจออุปกรณ์ทุกอย่าง
ทุกอย่างแปลว่าอะไรสักขยุ่มขยุ่มมาประกอบเป็นปืนได้เลย
มีทุกอย่างด้ามปืนกระบอกปืนลำกล้องเข็มแทงชนวนมีครบหมดเลย
แล้วมีกระสุนขายกระสุนแถมอีกนะฮะ
เขาขายกระสุนแบบจุดสามแปดฮะ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยสามารถจับกลุ่มได้

มาริวัลเนี่ยเหมือนเป็นคนเป็นแฟนและเป็นเจ้าของบัญชีด้วย
ทุกครั้งที่มีการซื้อขายจะผ่านบัญชีของมะลิวันครับ

อาเฉาเขาจบมาจากสัมภวุฒิทหารบกเหรอ

อาเฉาไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของตำรวจทหาร

เหมือนกรณีของคุณณัฐพงศ์เออ ยูทูบ อาเฉาเก่าเหลือเกิน ยูทูบ โอ้โห
ดูจากยูทูปแล้วก็ไปซื้อปืนอุปกรณ์มาดัดแปลง
ทุกวันนี้เนี่ยคนที่มากดไลค์เพจอาเฉาเนี่ย
อาเฉาสำรองเอออาเฉาเข้าใจไอ้สำรองอะไรวะ
ไม่รู้ในเพจเขาอะอาเฉาสำรองเนี่ยคนมากดเนี่ยประมาณถ้าหกหมื่นเจ็ด
ดไลค์กดติดตามแต่คนที่มาดูคลิปต่างของเขาเนี่ย
ล้านกว่าคนนะแปลง่ายคือคนอยากได้ปืน
แต่ไม่อยากเสียตังค์เยอะจำนวนมากจริง
เพราะแบบนี้มันราคา เจ็ดแปดพัน ใครก็ซื้อได้นะฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยอาเฉาบอกขายไปแล้วเนี่ยจำนวนเลยนับดิ
นับไม่ถ้วนให้ตัวเลขเจ้าหน้าที่ไม่ได้ครับ
สุดท้ายแล้วก็โดนจับกลุ่มดำเนินคดีไปนะครับ
เดี๋ยวมีเสียงอาเฉาหรือนายอาทิตย์ฮะ

เตรียมแจ้งข้อหาซื้อขายปืนยังไม่พอ
และคนที่ซื้อปืนจากอาเฉา
ก็จะต้องมีความผิดตามกฎหมายฐานซื้อปืนผิดกฎหมายด้วย
แล้วจะเอาจากไหนล่ะอ๋อบัญชีรายชื่อ
ตอนนี้อยู่ในมืออาเฉาส่งให้ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเรียบร้อยแล้ว
ใครเคยเป็นลูกค้าอาเฉาตอนนี้เตรียมชีวิตเฉาได้เลย

เฉาสมชื่อสุดถูกตำรวจจัดเรียบร้อยแล้วนะคะ